ดูบรรยากาศของเมื่อวานนี้กันหน่อย
ไปพบกับชาวผู้ไทย
ที่การาศิลป์เขาขึ้นชื่อมากนะ
ที่นี่ฮะที่หมู่บ้านโพนที่ตำบลโพนอำเภอคำม่วงเนี่ย
เขาเป็นหมู่บ้านเพื่อการทอผ้าไหมไทย
งดงามสืบสารวัฒนธรรม

สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินีนาฏในรัชกาลที่เก้านะครับ
โอกาสนี้แหละครับนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีทุก
คนได้ใส่เสื้อผ้าไหมแพรวาที่ชาวบ้านมอบให้
ก่อนจะขึ้นรถอีแต๊กนี่แบบนี้

นะครับแล้วก็จับไมค์พูดตลอดทาง
ผมมาด้วยใจเพราะคิดถึงมาไม่ได้หวังอะไร
มานำร่องแก้ความยากจน

นี่ใครให้ทานอะไรทานหมดชิมอะไรชิมหมด

ก็ทานหลายอย่างนะมีนี่ด้วยดักแด้ดักแด้

ดักได้ไหมก็ทานนะครับ

ข้าวเหนียวมะม่วงก็มีคนมามอบให้

นายมตีก็หยอดคำหวานใส่ชาวบ้านว่า

แสดงว่าเรามีเยื่อใยต่อกัน
ผมอาจจะพูดเสียงไม่เหมือนนายกนะ

หยอกล้อกับผู้สิทธิ์ข่าวด้วย
อะไปฟังเสียงกันหน่อยนะครับ
คำหลังคำว่าแซบเนี่ยออกมาหลังจากที่ทานหนอนไหมไป นะฮะ ดักแด้ไหม เออ แซบแซบแซบแซบ ผู้ สื่อข่าวก็ถามนายกอร่อยไหมนะฮะนายกบอก อะไรที่พูดไม่ได้ใช่ค่ะชาวบ้านเขาก็ ถามว่า นายกแซ่บบ่ค่ะ อร่อยไหมคะนายกแซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บอร่อย อร่อยอร่อย
ฉันก็กินหมดนั่นแหละ เพราะว่ามีหลายเมนูนะครับ นอกจากนี้ชาวภูไทยหรือผู้ไทยคือเรียกได้สองแบบนะ ภูไทยหรือผู้ไทยเนี่ยนะฮะยังจัดขบวนฟ้อนรำ ใช่ค่ะ
อนรับนายกรัฐมนตรีด้วยจังหวะเพลง และท่ารำที่อ่อนช้อย ตามขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพ
นี่แหละครับความงดงามของชาวผู้ไทยนะฮะและความงดงามในท่ารำของนายกรัฐมนตรี
คือเมื่อวานนี้ปกตินายกรัฐมนตรีจะต้องออกกำลังกายที่ทำเนียบไง เนี่ย ใช่ครับ
กำลังกายที่กาลสินซะเลย ได้ฟ้อนรำได้ฟ้อนรำ
หลังจากนั้นนายกรัฐมนตรีก็ปฏิบัติภารกิจนะฮะภารกิจทุกอย่างที่ขวางหน้า
ปฏิบัติหมดเลยเมื่อวานนี้นะครับ
ก็พบชาวบ้านนะครับแล้วพูดถึงการแก้ไขปัญหาความยากจน
การให้กรสินเป็นจังหวัดนำร่องในการพัฒนาให้หลุดพ้นจากความยากจน
แล้วก็บอกกับชาวบ้านหลังแจกโคกระบือบอกว่าตัวเองป่วยเป็นไข้หวัด
ต้องฉีดยาไปถึงสามเข็มเพราะกลัวจะไม่ได้เดินทางมาหาประชาชนที่นี่
พอมาเจอก็รู้สึกดีใจได้เห็นรอยยิ้มซึ่งถือว่าเป็นวันหนึ่งที่มีความสุขมาก
ผมสู้ตายในการที่จะมาแก้ปัญหากับทุกคน
ในตอนหนึ่งนายกรัฐมนตรีถามประชาชนว่าในการเลือกตั้งจะเลือกใคร
แม่ชาวบ้านก็ต้องตอบเสียงดังฟังชัดดีฮะ
เลือกท่านนายกเลือกพลเอกประยุทธ์
นายกจึงตอบกลับไปว่าจะไปเลือกผมได้ยังไง
ก็ผมลงเลือกตั้งไม่ได้แต่วันหน้าเลือกให้ดีก็แล้วกัน
คือต้องดูคนให้ดีเวลาที่จะเลือกเข้ามา
พูดเหมือนกับที่พูดที่ตรังเป๊ะเลย
นายกพูดแบบนี้กับประชาชนเหมือนกันนะครับ
บอกว่าที่ต้องพูดแบบนี้ก็เพื่อให้เกิดการแก้ไขนะครับ

จะมีใครพูดอย่างผมหรือไม่ก็ไม่แน่ใจนะ
แต่คนเก่งก็มีเยอะแยะไปไม่ใช่มีผมคนเดียวนะครับ
มีรายงานว่าระหว่างเตรียมนั่งรถไปขึ้นเฮลีคอปเตอร์
เพื่อเดินทางต่อไปยังอำเภอเขาวง
นายกรมตรีมีอาการไอหนักมากนะ

ดังนั้นแพทย์พยาบาลจากรถพยาบาลฉุกเฉิน
ก็มาตรวจร่างกายแล้วก็วัดความดันให้นายกรัฐมนตรีด้วย
แล้วก็ให้ท่านทานยาก่อนที่จะออกเดินทาง
นายกทำท่าแสดงความแข็งแรงแล้ว

บอกว่าเราต้องช่วยกันทำด้วยสองมือของพวกเราครับ
ค่ะ นายกแข็งแรงดี เย้ สู้ตายว่ะ เย้

จากนั้นนายกมนตรีก็ตรวจโครงการรุ่มน้ำลำพยังตอนบน
อุโมงผันน้ำลำพยังภูมิพัฒน์
แล้วก็โครงการฝ่ายลำพยังอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลสงเปลือย
ต่อด้วยการปล่อยปลาสองแสนตัวร่วมกับชาวบ้าน
แล้วก็ปลูกต้นพยอมต้นไม้ประจำจังหวัด
ก่อนร่วมประชุมสรุปยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัด
กับหน่วยงานในพื้นที่นะครับ
รัฐมนตรีหลายคนก็เมื่อวานนี้ไปด้วยนะครับ หลายคนถามหาเอ๊ะท่านพลเอกประวิตรอยู่ไหนพลเอกประวิตรไปนครพนม ปฏิบัติภา ค่ะ ค่ะ
กิจเหมือนกันนะครับ ใช่นะครับ แล้วก็เมื่อวานนี้ในโลกโซเชียลขุดคุยเรื่องของไปเจอนาฬิการิชาร์ดมิลพลเอกประวิตรใส่อีกเรือนและเดี๋ยวเรื่องนี้คงต้องตรวจสอบกันอีกนะครับ แบ่งสายทำงาน ค่ะ